เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่รับผลกระทบจากคลื่นลมแรงอยู่บ่อยครั้ง
ดังนั้นมาจับตาเตือนสภาพอากาศกันนะครับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสด
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางมาถึงบริเวณชายทะเลอำเภอปากพนัง
จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงเวลาประมาณสี่นาฬิกานะครับก็
เริ่มมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงเมื่อสักครู่นี้
เพิ่งจะหยุดไปแต่ตอนนี้ก็มีกลุ่มเมฆขนาดใหญ่
เคลื่อนตัวเข้ามาแล้วครับคาดว่าจะตกอีกไม่นานอีกสักครู่นี้
ก็จะเริ่มตกลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บริเวณคลื่นทะเลจุดนี้
ซึ่งเคยเป็นจุดที่ถูกกัดซ้อเป็นประจำทุกๆปี
ก็ยังถือว่าขึ้นไม่แรงมากนักครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พบกับชาวบ้านในละแวกนี้นะครับ
ที่เดินออกมาสำรวจคลื่นในทะเลครับ
นั่นก็คือนาย นายเที่ยวจันนวลนะครับ

โดยมาสำรวจคลื่นในช่วงเช้านะครับก็บอก
ว่าคลื่นยังถือว่าไม่แรงมากนัก
แต่อากาศลักษณะนี้ในช่วงเที่ยงคลื่น

คลื่นก็จะสูงจนข้ามถนนมาเลยทีเดียว
ปัจจุบันคลื่นได้กัดเซาะบ้านเรือนบริเวณนี้

จากแต่ก่อนนั้นมีเป็นร้อยหลังคาเรือน
แม้ว่าตัวในเที่ยงเองนะครับยังต้องย้ายบ้านถึงสี่ครั้งด้วยกัน
ส่วนชาวบ้านในระแวกนี้นะครับเมื่อทราบข่าวพายุเข้าพื้นที่
โดยเฉพาะจุดเสี่ยงก็เตรียมการรับมือขนข้าวของที่จำเป็นพร้อมย้ายเสมอครับ

ทีมข่าวได้โทรศัพท์สอบถามจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เตรียมการพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
หากเกิดภัยพิบัติขึ้นแต่ขณะนี้ปริมาณน้ำฝนยังน้อยอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่มีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงซึ่งจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต่อไป
เพราะว่าช่วงเที่ยงวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
จะมีศูนย์กลางอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับ
โดยแผนงานของปภวันนี้นะครับจะให้ทุกจังหวัดทุกสื่อนะครับ
ในพื้นที่ทั้งวิทยุกระจายเสียงแล้วก็ชุมชนนะครับ
ได้แจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบสถานการณ์และก็ข้อมูลรวมถึงคำแนะนำ
โดยเฉพาะสื่อบุคคลเช่นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันนะครับ
ประสานกับหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะหน่วยทหารในพื้นที่ครับเพื่อรายงานสถานการณ์ให้ปภส่วนกลางทราบ
ทุกๆวันวันละสามครั้งแล้วก็ให้ผู้รับผิดชอบที่สามารถติดต่อสื่อสารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ยังมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับที่ สิบสอง เมื่อตีห้าที่ผ่านมา
ยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนล่าง
จะทำให้น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
ส่วนคลื่นลมนั้นจะสูงถึง สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียวครับ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็จะเกาะติดสถานการณ์
กลุ่มฝนนะครับที่อยู่ในภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมได้ทุกช่องทาง
แล้วก็ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีครับ

รายงานจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ